ไปดูภาพน่ารักไปดูเรื่องราวดีกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
กล่องของขวัญยาวใหญ่เป็นตั้งเลยนะคะ
แล้วก็มีเหมือนตัวเลขเขียนไว้บนกล่องด้วย

คือบอกว่ามาจากบ้านเลขที่ไหนใช่ไหม

ของขวัญคนในหมู่บ้านให้น้ารอปภทุกปีใหม่

เพราะว่าหมู่บ้านนี้เนี่ยคือหมู่บ้านพระสอนหนึ่ง
มีบ้านอยู่ทั้งหมดสามร้อยสามสิบสามหลัง
แต่มีคนอาศัยอยู่จริงเนี่ยสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยหลังคาเรือน

ก็คือของขวัญเป็นสองร้อยกว่าชิ้นเลยนะคะ
ให้กับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านพระศรหนึ่ง

อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ยังเห็นโต๊ะตั้งเรียงกล่องของขวัญเนี่ย ต้องตั้งโต๊ะเพิ่มเลยนะคะ เพราะลูกบ้าน ยังเอาของขวัญมาให้เรื่อย ค่ะ ค่ะ

หลังแรกจนไปถึงหลังสุดท้ายเนี่ยค่ะบางกล่องก็ห่อด้วยกระดาษสวยงามเลย

อันนี้เนี่ยเป็นธรรมเนียมหรืออะไรยังไงแบบไหนเหรอ
ลูกบ้านทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกว่า
ทราบซึ้งในน้ำใจของเจ้าหน้าที่รอปภทั้งเก้าคน
เพราะเขาปฏิบัติหน้าที่อย่างแข็งขันสม่ำเสมอมาตลอด
ดูแลชาวบ้านเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน
ทั้งรักทั้งผูกพันทั้งอบอุ่น
คุณเขาไม่ได้เพิ่งทำแบบนี้นะ
เขาให้ทุกปีค่ะ
ไปคุยกับหัวหน้ารอปภกันหน่อย
นายไกรทองเหมือนภูเขียวอายุสามสิบเก้าปีนะคะ
เขาบอกว่า จริงลูกบ้านนำของขวัญปีใหม่มาให้รอปภแบบนี้
ต่อเนื่องมานับสิบปีแล้วค่ะ
ส่วนหนึ่งคิดว่าคงเป็นเพราะที่ผ่านมา
ทีมรอปภทั้งเก้าคนของเราเนี่ย
ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตว์คอยช่วยเหลือลูกบ้านเสมอ
จะเรียกซ่อมท่อประปาซ่อมระบบไฟในบ้าน
เรียกแท็กซี่บริการอำนวยความสะดวกต่าง

และยิ่งช่วงน้ำท่วมใหญ่ปีห้าสี่จำได้ไหมคะ

แต่รอปภไม่ได้ย้ายนะคะ

และนำเรือมารับส่งคนเข้าออกหมู่บ้านตลอดเลย

แล้วก็ได้รับความเมตตาจากลูกบ้าน

จากท่านลูกบ้านหลายหลายท่าน

ท่านประธานสมเกียรติโอภาสเพิ่มพงศ์

ครับผมแล้วก็ลูกบ้านหลายท่านครับ
ที่ให้ความรักและความเมตตา
ความไว้วางใจในการทำงานพวกผมครับ
ผมก็จะทำความดี

อย่างที่บอกว่าหมู่บ้านนี้เขาอยู่กัน

นับแล้วนับกันเมื่อยมือเหมือนกันนะคะสองร้อยสามสิบ

บางหลังอะลูกก็อยากให้พ่อก็

เดี๋ยวจะแบ่งเอาของขวัญทั้งหมดแบ่งออกเป็นเก้ากอง
แล้วจับฉลากเพื่อความยุติธรรมเออใช่
อันนี้ดีนะคือต้องบอกก่อนว่าคนที่เขาทำงานหนักทำงานเหนื่อยแบบนี้
เขาก็ต้องการที่จะให้ทุกคนเข้าใจ
แล้วก็เห็นถึงการทำงานที่ตั้งใจของเขาเหมือนกัน

และกันให้กับคนทำงานเหมือนกันน่าชื่นชมมาก
คือถ้าเขาทำทำงานดีคนก็เห็นทำความดีแล้วคนเห็นนะคะ